แต่ว่าณตอนนี้ค่ะมาดูเรื่องฟุตบอลไทยลีกกันบ้างนะคะ
เพราะว่าตอนนี้สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เร่งที่จะจัดโปรแกรมการแข่งขันให้ได้ครบสิบแมช

ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมตามสัญญาเดิม
และจะขอจ่ายค่าลิขสิทธิ์ที่ได้เหลืออยู่
ตามจำนวนแมชที่แข่งขันได้ภายในระยะเวลาที่กำหนดในสัญญานะครับ
อย่างไรก็ตามหากไม่มีสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ
โดยแบ่งจ่าย สาม งวด งวดละ สี่ร้อย ล้านบาท
ก็คิดเป็นหนึ่งในสามของเงินจำนวนทั้งหมดนะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะณตอนนี้นะคะฟุตบอลไทยลีก
สามารถแข่งขันไปได้เพียงแค่สี่เกมเท่านั้นนะคะ
ดังนั้นหากจะเป็นไปตามเงื่อนไขการจ่ายเงินเป็นจำนวน๑ใน๓

จำเป็นจะต้องแข่งขันภายในระยะเวลาสัญญาเดิม
เป็นจำนวนสิบแมชหรือว่าแปดสิบคู่
ภายในสัญญาก็คือวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมนะคะ
ขณะที่ฟุตบอลไทยลีกสองต้องแข่งขันให้ได้หนึ่งใน๓
ก็คือ หนึ่งร้อยสอง แมชซึ่งปัจจุบันแข่งขันไปแล้วทั้งหมด หกสิบสาม แมชด้วยกันนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้นายพาทิตสุภพงศ์นะคะ
เลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ออกมาเปิดเผยค่ะว่าสมาคมจะต้องจัดโปรแกรมให้ครบสิบแมช
ก่อนระยะสัญญาเดิมนะคะส่วนจะได้จำนวนแมทเพิ่มหรือไม่
ต้องอยู่กับการพูดคุยกับทางชูวิชั่นหลังจากนี้ด้วยค่ะ

ประธานสโมสรเชียงรายยูเนเต็ดออกมาโพสต์ข้อความ
ทรูวิชั่นยืนยันจะถ่ายทอดสดไทยลีกถึงวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับ
ใจความสำคัญของโพสต์ก็คือเมื่อวานนี้ตั้งแต่ตอนเช้าได้ภาวนาให้ทุกอย่าง
ลงด้วยดีช่วยกันคนละไม้คนละมือระหว่างทรูกับสมาคม
จะต้องจบในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ทั้งๆที่ทุกทีมก็น่าจะยอมพร้อมเตะกัน

การตัดสินใจแบบนี้ก็ ถือว่าเสียดายนะครับ
เขามองว่าน่าจะสร้างความเสียหายกับวงการฟุตบอลไทยนะครับ
แน่นอนว่าปีนี้ทุกฝ่ายเจอหนักกับเหตุการณ์โควิด สิบเก้า

คือมันไม่จบง่ายในช่วงนี้นะต้องหาทางออกสำคัญเลยนะครับ
เพราะว่าในช่วงที่ไทยลีกกลับมาเตะ สิบสอง กันยายนเนี่ย
ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคมตามข้อสัญญาเนี่ย
ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าจะจัดโปรแกรมการแข่งขันออกมาเป็นอย่างไร